ต้องเป็นกำนันต่อยเด็ก

กำนันต่อยเด็กเป็นอดีตกำนันคนนี้นะครับ
ปีนรั้วโรงเรียนเข้าไปต่อยเด็ก
คุณดูสิตบหัวเด็กชายและเด็กชายวัยสิบเอ็ดเท่านั้นเอง
โดนตบไปทีนึงโดนต่อยตามอีกนะฮะ
เป็นเหตุการณ์ในวงจรปิดนะครับ
วันเกิดเหตุคือสามกรกฎาคม
บริเวณสาลาหน้าอาคารเรียนของโรงเรียนชุมชนบ้านเพชร
ตำบลบิงอำเภอสูงเนินสูงโนนนะฮะจังหวัดนครราชศรีมา

คนใส่เสื้อดำนั่งคล่อมรถจักรยานยนต์

แล้วก็มีผู้ใหญ่สวมเสื้อสีฟ้า

ปีนรั้วกำแพงโรงเรียนเข้ามาเลยนะคุณนะ ครับ

แล้วก็เข้ามาตบหัวเด็กอายุ สิบเอ็ด ก่อน

จากนั้นเด็กก็ลงจากรถ

ก็ต่อยน้องเข้าไปอีกหลายครั้งจนน้องล้มไปกองอยู่กับพื้นนะฮะ
แล้วก็มีผู้ชายคนหนึ่งเดินเข้ามาดูแต่ก็ไม่ได้ห้ามอะไร
เป็นเหตุการณ์ที่วงจรปิดเห็นชัดเจนเลย
พอน้องลุกขึ้นมานะอดีตกำนันก็ชี้หน้าด่า

จนสุดท้ายน้องต้องเดินหนีมานั่งที่เก้าอี้แบบนี้นะครับ
ผู้เป็นแม่นะฮะก็คือนางสาวทิพพวันอายุสามสิบสามปี
เอาภาพจากกล้องวงจรปิดนี่แหละครับ
มาเป็นหลักฐานในการแจ้งความกับตำรวจสพนสูง
ไม่คิดไม่ฝันเลยนะว่าลูกชายของเธอ
จะโดนอดีตกำนันทำร้ายรุนแรงขนาดนี้นะฮะ
บอกว่าจะเอาเรื่องอดีตกำนันให้ถึงที่สุดเลย
แต่จนถึงทุกวันนี้เรื่องยังเงียบหายไม่มีความคืบหน้านะครับ

คนที่ถูกทำร้ายก็เล่าให้ทีมข่าวของเราฟังนะ บอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ยผมเนี่ยขี่รถจักรยานยนต์ไปจอดในศาลาหน้าอาคารภายในโรงเรียนเนี่ยแหละครับ เพราะว่าผมจะมาเตะฟุตบอลกับเพื่อนๆ หลังจากนั้นนะ
ผมก็มานั่งเล่นบริเวณที่จอดรถจักรยานยนต์นี้จากนั้นได้มีนาย
หรืออดีตกำนันโดซึ่งมีบ้านติดอยู่กับรั้วโรงเรียน
อยู่เขาก็ปีนข้ามกำแพงเข้ามาในโรงเรียนเลยนะ
ก่อนจะเดินตรง ปรีเข้ามาทำร้าย ผม ตามกล้องวงจรปิดนะครับ กำแพงติดโรงเรียน เหรอครับ
แล้วก็มีการตะโกนด่าเสียงดัง
ว่ามาเบิ้ลรถจักรยานยนต์เสียงดังกันทำไม
ทั้งที่ผมเองไม่ได้สตาร์ทรถ

เสียงรถที่ดังน่าจะเป็นรถของคนอื่น

อดีตกำนันโอ้โหไม่พูดพร่ำทำเพลง
อยู่นะไม่ถามความอะไรเลยมาต่อยผม
ผู้สื่อข่าวติดต่อสอบถามไปยัง
พันธ์ตำรวจเอกสัญชัยพิสัยพันธ์
ภูมิกับการสพนสูงนะก็เปิดเผยแบบนี้
บอกว่าคดีนี้แม่ของเด็กแจ้งความไว้แล้ว
แล้วก็ได้รับรายงานจากพนักงานสอบสวน

การตรวจร่างกายเด็กจากโรงพยาบาล

ประสานสหวิชาชีพมาร่วมสอบปากคำเด็กนะฮะ

กับทั้งสองฝ่ายคุณทางครอบครัวเด็กก็สบายใจ
ได้ว่าตำรวจไม่ได้ช่วยเหลือใครทั้งนั้นเลยคุณ
ไม่ว่าจะเป็นอดีตกำนันตำรวจไม่ได้ช่วยเหลือนะ
ผิดก็คือว่าไปตามผิด รอผลตรวจร่างกายของน้องไว้ก่อนนะคุณนะ